เรื่องราวบนท้องถนนกันหน่อยให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้ววิพากษ์วิจารณ์ได้นะฮะ
ค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่คุณผู้ชม
แล้วขี่นี่คือแบบหมอแบบสุดเลยจริงอะ
ห่วงเรื่องความปลอดภัยไม่อยากให้เส้นชัยอยู่ในเมนจริงค่ะ
ครับ คันซ้ายยังไม่ได้ก้มเลยนะ คันซ้ายยังไม่ได้ก้มเลยครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ครับ คันซ้ายยังไม่ได้ก้ม แซงแล้วครับแซงแล้วครับ

เนี่ยคนที่ขับกระบะตามมานี่คือภาคเสียงแบบก็ลุ้นมากเลยนะคุณผู้ชม
ถนนตรงนี้คือถนนอินบุรีตากฟ้าอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ
อย่างที่บอกคุณว่าเขาแข่งกันไหม
แข่งกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนที่ฟังเสียงภาคเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาแข่งกับคันซ้ายมือเหรอ
เนี่ยแต่ว่ามันอันตรายค่ะเพราะว่าเด็กสองคนหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่แล้วก็หมอบมาแบบนี้ค่ะ
นี่ยังโชคดีนะมอเตอร์ไซคันข้างเขาไม่ได้เร่งด้วย
ไม่งั้นเส้นชัยของหนุ่มน้อยเนี่ยไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเลย
เตือนค่ะคุณผู้ชมดูแลบุตรหลานให้ดีไม่อยากให้เกิดความเสียใจถ้ามันเกิดอะไรที่มันแบบเหนือความคาดหมายขึ้นน่ะนะคะ ครับ